เกาะเหตุใช้ปืนยิงขมับตัวเองแล้วก็ถ่ายทอดสดผ่าน เฟซบุ๊ก
คือตำรวจเองก็ยังไม่มั่นใจว่าก่อเหตุจริงหรือว่าเป็นพฤติกรรมที่สร้างกระแส
แต่สุดท้ายเนวัดดาวออกมาพบตำรวจแล้วตำรวจดำเนินคดีแล้ว
แล้วเนวัดดาวก็บอกว่าเป็นการกระทำที่ทำจริงไม่ได้สร้างกระแสอะไรนะคะ
แต่ว่ามีสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมแห่งหนึ่งค่ะก่อนหน้านี้ได้มีการนำเสนอข่าว
แล้วก็พาดหัวข่าวว่าการกระทำของเนวัดดาวไม่ได้ฆ่าตัวตายจริง
ก็เลยทำให้วันนี้ผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ดังกล่าวก็ต้องไป
ปรับความเข้าใจกับเนวัดดาวด้วยนะคะ
นายยุคลวิเศษสังผู้อำนวยการสำนักข่าวทีนิวส์เดินทางไปยังชุมชนดาวดึง
ย่านฝั่งธนบุรีกรุงเทพมหานครไปปรับความเข้าใจค่ะ
แล้วก็ไปขอโทษเนวัดดาวหรือนายมะครินพุ่มสะอาด
ผู้ต้องหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
หลังสำนักข่าวทีนิวส์โพสต์หัวข้อข่าว
กรณีที่นายมะครินพยายามใช้ปืนยิงศีรษะตัวเอง
เพื่อฆ่าตัวตายผ่านเฟซบุ๊คเมื่อวันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมาว่า
อาจเป็นการจัดฉากเพื่อเรียกร้องความสนใจเท่านั้น
การพบกันของทั้งสองคนในวันนี้นะคะ
นายมะครินก็ออกมารอที่หน้าชุมชน
ไม่อยากจะให้นายยุคลเข้าไปในชุมชนค่ะ

เนื่องจากว่าคนในชุมชนหลายคนก็ไม่พอใจการนำเสนอข่าวในครั้งนี้นะคะ
จากการพูดคุยกันนานเกือบชั่วโมง
นายยุคลได้ขอโทษเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นายมะครินก็ให้อภัยไม่ติดใจเอาความแต่อย่างใดค่ะ
สำหรับนายมะครินพุ่มสะอาดหรือเนวัดดาว
เคยตกเป็นผู้ต้องหาในคดีค้ายาเสพติด
และถูกสารพิพากษาจำคุกเป็นเวลาสองปี
ก่อนที่จะออกมาปรากฏตัวบนสังคมออนไลน์
ในฐานะสมาชิกแก๊งโอรส
และได้มีปัญหาแยกตัวออกมา
นายมะครินกลายเป็นที่รู้จักอย่างดีในสังคมออนไลน์
ในชื่อเนวัดดาว
มีคนติดตามความเคลื่อนไหวเป็นจำนวนมาก
นับล้านคนในเฟซบุ๊กค่ะ